เอาไปสัมผัสธรรมชาติกันต่อคุณผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อยากจะสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด
แบบเข้าถึงธรรมชาติอะ
ไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบดึงดึงดึง พี่เบิร์ตเข้าไปเที่ยวหรือไปทรมานตัวเอง

คือแต่ละคนนะโอ้แต่ละอนง
แต่งชุดไปสวยงามรองเท้าแฟชั่น

แล้วเคาะร้ายฝนตกลงมาพอดี
สภาพเลยเป็นอย่างที่เห็นมันลื่นเลยคราวนี้

ล้มลุกคลุกคลานคนหน้าล้มคนหลัง

สงสารบางคนมาดูคลิปเห็นแล้วสงสาร
แต่ละคนสู้ชีวิตจริงเละไปทั้งตัวด้วยขี้โครนฮะ

แล้วบอกว่าโอ้โหไปเที่ยวแบบสู้ชีวิตมาก

ฝนตกแบบนี้ห้ามไปทางที่มันเป็นดิน
แนะนำให้ไปเดินบนย่าแทนที่แล้วก็มันจะไม่ ลื่น อุ๊ย อุ๊ย
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
วัดพื้นไปแล้ว นะครับบางคนแนะนำว่า ค่ะ
ถ้าจะไปเที่ยวเขาช่องลมเนี่ยนะฮะที่นครนายกเนี่ย
ให้ไปหน้าหนาวอากาศจะดี
มันจะไม่เป็นโครนเป็นเลนแบบหน้าฝนแบบนี้ครับ

ไปเที่ยวแบบสู้ชีวิต adventure สุด ครับ ครับ